ปรากฏว่าน้องหายออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้
ทีแรกแม่ยังเห็นน้องเล่นอยู่หน้าบ้าน
สักพักนึงน้องร้องแล้วก็เหมือนกับวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์ไป

เมื่อเช้านี้ค่ะเจอน้องเจออยู่ในสภาพไหน

แม่ของน้องบิ๊กวัยสามขวบ
ร้องไห้ใจจะขาด
เมื่อวานนี้นะแม่ตามหาลูกทั้งวัน
เมื่อคืนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราย้อนเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยละกันค่ะ
ตอนที่น้องบิ๊กหายตัวไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาตามหากัน
เด็กชายพงศกรวังสุขีอายุสามขวบเนี่ยนะคะ

บ้านของน้องเนี่ยอยู่หลังโรงเรียนบ้านเหล่าสูงที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าน้องเป็นเด็กพัฒนาการช้า

มีคุณยายแล้วก็คุณแม่
คุณผู้ชมเอาจริงเด็กหน้าตาน่ารักมากเลยนะ
แล้วเช้าเมื่อวานนี้คุณยายออกไปทำบุญที่วัด
แม่ของน้องอยู่ที่บ้านก็กลายเป็นว่า

เล่นสักแป๊บนึงแม่ได้ยินเสียงค่ะ

แม่ก็ละงานเลยละงานแล้วก็ออกมาดูข้างหน้าว่า

เห็นว่าลูกวิ่งตามมอเตอร์ไซค์อยู่ไปบ้านข้าง

ออบิ๊กคงวิ่งไปเล่นบ้านเพื่อนบ้านนั่นแหละ
แม่ก็กลับเข้ามาแล้วก็มาทำงานบ้านต่อ

ยายก็ถามอ้าวบิ๊กไปไหนอะลูก

เพราะว่าคิดว่าน้องบิ๊กไปบ้านเพื่อนบ้านไง

เอ้าเพื่อนบ้านก็ไม่รู้แล้วน้องบิ๊กหายไปไหน
นี่แหละค่ะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ตามหากัน
แล้วคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศการตามหาน้องไหม
คือกลัวตอนแรกกลัวว่าน้องจะตกสระน้ำจมน้ำ

เมื่อตอนแปดโมงมีชาวบ้านเขาไปที่สระน้ำตรงนี้ค่ะ
สระน้ำตรงนี้นะอยู่ในพื้นที่แหล่งเรียนรู้
การเกษตรบ้านดงน้อยที่ตำบลห้วยโพ
แล้วคนที่ไปเจอเนี่ยตอนแรกเขาเห็นภาพแบบนี้เลยคุณผู้ชม
นางปารีรัฐเนี่ยชาวบ้านเขาไปเจอแล้วเขาบอกว่า
เดินดูต้นไม้ตามปกติตรงสระน้ำ
ผ่านมาตรงนี้ปั๊บเอ๊ะตุ๊กตาเหรอ
ตุ๊กตาลอยอยู่สระน้ำเหรอไม่แน่ใจ
กลับไปที่บ้านค่ะไปเรียกลูกชายให้มาช่วยกันดูหน่อย

แล้วท้ายที่สุดนี่คือร่างของน้องบิ๊กที่จมที่ลอยอยู่ในสระเนี่ยค่ะ
ญาติเขาเล่าให้ฟังนะว่าสระตรงนี้
อยู่ห่างจากบ้านของน้องบิ๊กน่ะประมาณหนึ่งกิโล
แล้วเมื่อวานทั้งวันเลยก็ออกตามหากัน
ตามรอยเท้าของน้องด้วยว่ารองเท้าของน้องบิ๊กนั่นน่ะ
สิ้นสุดตรงไหนปรากฏว่าไปเจอว่ารอยเท้าของน้องอะ
อยู่ตรงทางเข้าแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรตรงนี้นั่นแหละ
แล้วเมื่อวานรั้วแหล่งเรียนรู้ปิดคุณ
ทีนี้พอรั้วปิดก็เลยคิดว่าเออน้องคงไม่ได้เข้ามาตรงนี้มั้ง
เมื่อตอนเช้าอะค่ะมีคนมาเห็นแล้วก็ไปตามไปบอกที่บ้าน
ว่าน้องอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้พอทุกคนตามมา
ก็มาเจอศพแบบนี้นะคะคือน้องก็คงเข้าไปในแหล่งเรียนรู้นี่แหละ
เพราะรอยเท้าไปสิ้นสุดอยู่ตรงนั้นแล้วสระนี้มันก็อยู่ในแหล่งเรียนรู้อะค่ะ